เราเริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ชุมพรหน่อยนะฮะ
เดี๋ยวตำรวจต้องขยายผลต่อนะครับว่า

เขาไม่สามารถจะมาชี้แจงอะไรได้แล้วนะฮะ
ผู้ตายเนี่ยเป็นหญิงสาวอายุสามสิบห้าปีนะครับ ถูกยิงเสียชีวิตในบ้านของคุณตา
คุณตาเนี่ยอายุแปดสิบสามปี ตาแกบอกว่าทะเลาะกันแล้วก็ปืนลั่น
คือแกปกติจะพกปืนเอาไว้ที่เอวแล้วช่วงทะลงทะเลาะอะไรกัน
ผู้หญิงคนนี้จะมาคว้าปืนจากเอวแกก็เลยแย่งปืนกันแล้วปืนมันลั่น
แล้วตาก็เป็นคนโทรเรียกตำรวจโทรแจ้งตำรวจเองนี่แหละ
ไม่ได้หลบหนีไปไหน นี่นะฮะ บ้านหลังนี้อยู่ที่เขตเทศบาลเมืองชุมพรนะครับ
ท่านผู้ชมครับ หลังนี้ครับ ผู้ตายเนี่ยเป็นหญิงสาวอายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีนะครับ
ถูกยิงเสียชีวิตอยู่ในบ้านนี่ฮะ เจ้าหน้าที่ต้องกันพื้นที่แล้วก็ตรวจสอบสภาพศพ
เรื่องของเชื้อโควิดก่อนนะฮะตรวจเรียบร้อยแล้วไม่มีเชื้อโควิดนะครับ
ผลเป็นลบนะครับก็เลยเข้าไป เก็บศพกันชนะสูตรศพกัน
คือจากการชนสูตรพลิกศพเบื้องต้นเนี่ยพบว่าผู้หญิงคนนี้ถูกยิงด้วยปืนจุดสามแปดนะครับ
กระสุนเข้าชายโครงขวาใต้รักแร้หนึ่งนัดนะแล้วในที่เกิดเหตุมีมีดทำครัวตกอยู่เล่มหนึ่งด้วย
ห่างไปสักสามเมตรใต้บันไดทางขึ้นชั้นสองของบ้านเนี่ย มีปืนวางอยู่กระบอกหนึ่ง
ส่วนนี้คือเจ้าของบ้าน คุณตาวัยแปดสิบสามปี ชื่อว่านายบุญส่งพันเจริญ
ชาวบ้านเขาเรียกว่าตาส่งนี่ฮะคุณตาบุญส่งหรือว่าตาส่งนะครับ
คือตาส่งเนี่ยแกบอกว่าอย่างนี้ ผู้หญิงคนนี้รู้จักกันเมื่อสองสามเดือนก่อน
มีคนแนะนำให้รู้จักกัน จากนั้นเนี่ยตาส่งแกบอกแกเห็นแล้วก็สงสารนะ
เห็นว่าเขาเนี่ยเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวเช่าบ้านอยู่คนเดียวเห็นแล้วสงสาร
ก็เลยชวนมาอยู่บ้านด้วยกันอยู่ด้วยกันมาเดือนกว่าแล้ว
แต่เนี่ยอยู่มาเดือนกว่าตาส่งบอกยังไม่รู้เหมือนกันว่าชื่ออะไรอยู่ที่ไหนนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็ถามไงว่าคนที่เสียชีวิตเขาชื่ออะไรเขาเป็นใคร
แต่สมองไม่รู้ชื่อ ไม่รู้แกบอกมาอยู่ด้วยกันเดือนกว่าเนี่ย
ไม่รู้ชื่ออะไรเรียกแต่น้อง เรียกน้องน้องเนี่ยฮะคุณตาส่งนะฮะ เรียกน้องอย่างเดียว
ทีนี้คุณตาส่งแกบอกว่าพอมาอยู่บ้านด้วยกันสักไม่นานเนี่ย
ผู้หญิงคนนี้เริ่มแสดงพฤติกรรมไม่ดีหลายอย่าง
อันนี้แกอ้างว่าอย่างนี้นะในมุมเนื้อความทำกับผู้ตายเขาด้วยนะฮะ
เขาไม่สามารถพูดอะไรได้แล้วอยู่กันแค่สองคนกับคุณตาส่ง
คุณตาส่งอ้างว่าผู้หญิงคนนี้มีพฤติกรรมไม่ดีหลายอย่างนะ
แล้วก่อนเกิดเหตุวันนี้ตาส่งแกบอกแกจะออกไปทำงานนะ
เห็น ผู้หญิงคนนี้น้องน้องเนี่ยที่มาอยู่ด้วยกันเนี่ย
นอนอยู่ในห้อง ก็เลยพูดใส่ไปว่าเอาไม่คิดจะทำอะไรบ้างเลยเหรอ
ข้าวปลาอะไรต่างก็ไม่เคยหากินอะไรเลยเนี่ย
ไม่เคยหาข้าวหาปลาอะไรให้กินเลยไม่เคยหากินเองด้วยซ้ำ
ทำให้ผู้ตายโมโหวิ่งไปหยิบมีดทำครัว
จะมาแทงแกจะมาทำร้ายแก
แกก็เลยเข้าไปแย่งจนมีดเนี่ยหลุดมือ
แล้วผู้หญิงคนนี้เขารู้ว่า ตาส่งเนี่ยแกจะชอบพกปืนเอาไว้ที่เอว
ก็เลยจะมาแย่งปืนแกนะ
แกก็พอมาย่องมาแย่งเนี่ยชักปืนออกมาจากเอวเนี่ย
ยื้อแย่งกันไปยื้อแย่งกันมาปืนมันลั่น
แล้วกระสุนเนี่ยมันโดนผู้ตายไปหนึ่งนัด

ตาส่งบอกตอนนั้นก็เลยรีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
คือมาถึงเนี่ยหญิงคนนี้ก็เสียชีวิตไปแล้ว
นี่นะฮะ คือผู้สื่อข่าวของเราที่ไปที่บ้านที่เกิดเหตุก็ถามตาส่ง
บอกอ้าวแล้วแหม่ตา พาเขามาอยู่ด้วยที่บ้านเดือนกว่าแล้วเนี่ย

ถามจริง มันมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งอะไรกันยังไงหรือเปล่า ค่ะ

แกบอกโอ้โห มือยังไม่ได้จับเลยนี่ พอลงปึ้งก็ผมไป ไม่ได้มีอะไรเขา
เชิงชู้สาวอะไรก็ไม่มี ไม่ได้เคยได้แอ้ม

ข้างบน แม้เดี๋ยวอื่นเลยกันมือยังไม่เคย

นานไหมถึงโทรศัพท์แจ้งเหตุ อืมเดี๋ยวใจ

อ้าวเผื่อผมก็โทร ลงปืนแล้วยืนตอนล้มเขาล้มลุงอยู่ไหน ตอนเขาล้มลุงอยู่ตรงไหน ฮะ อยู่นู่นล้ม แย่งปืนก็ตรงนี้แหละ เฮ้ย อ่าแล้วตอนเขาล้มลุงอยู่ไหน

มีใหม่วันนี้น้อง

กับข้าวลุงจะกินข้าวจะออกไปทำงานหรือไปไหน
นั่นแหละผมจะไปออกไปทำงานจะกินข้าวไม่มีกับข้าว

แล้วก็ถามว่าทำไมไม่ทำกับข้าว

เราบอกไม่ทำมีปัญหาไหมพูดแบบนั้นอะ

แต่มันหิวข้าวจะไปทำงาน
นี่ฮะอันนี้ตาส่งแกอ้างอย่างนี้นะ

ตาก็ยังทำงานอยู่เพราะว่ามีอาชีพรับจ้างแห่รถโฆษณานะครับ

ก่อนเกิดเหตุก็เป็นเหมือนที่ตาส่งแกบอกนะครับ
ปัจจุบันเนี่ยสถานะของนายบุญส่งหรือว่าคุณตาส่งเนี่ยโสดนะครับ
ภรรยาเสียชีวิตไปนานแล้วมีลูกสาวอยู่สามคน
แต่ว่าลูกสาวเนี่ยมีครอบครัวไปอยู่ต่างจังหวัดกันหมดแล้ว
แกก็เลยอยู่คนเดียวเนี่ยแล้วมีคนแนะนำให้รู้จักผู้หญิงคนนี้
ก็เลยชวนมาอยู่ที่บ้านแล้วก็เกิดเหตุขึ้น
แต่จากคำให้การของตาส่งตำรวจบอกยังไม่ปากใจเชื่อนะครับ
ตำรวจบอกว่ามันอาจจะมีสาเหตุมาจากเรื่องอื่นหรือเปล่า
มาจากเรื่องหึงห่วงหรือเปล่าเพราะว่าผู้ตายเขาเป็นหญิงสาวหน้าตาดี
เดี๋ยวตำรวจเนี่ยต้องไล่ไปตรวจสอบให้รู้ชื่อนามสกุล
แล้วก็ที่อยู่ของผู้หญิงคนนี้ก่อนจะได้ตามหาญาติกันถูก
แล้วเดี๋ยวจะสอบสวนอย่างละเอียดนะส่วนตาส่งจะพูดจริงไม่จริง
ก็ต้องสอบสวนขยายผลกันต่อไปแต่เบื้องต้นแจ้งข้อหาไว้ก็คือ
ฆ่าผู้อื่นนะฮะคือแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นเอาไว้ก่อน
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปถามชาวบ้านในพื้นที่ คือชาวบ้านก็ยืนยันนะครับ
บอกว่าตาส่งเนี่ยแกอยู่บ้านหลังคนนี้คนเดียวจริงนะตอนนี้ตาส่งไม่ได้อยู่ที่บ้านแล้วนะฮะ
ว่าถูกคุมตัวไปโรงพักแล้วนี่คุณพัชรวรินผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
คนที่อยู่บ้านฝั่งตรงข้ามกับบ้านของตาบุญส่งเนี่ยบอกว่า
ช่วงเช้าวันนี้ เห็นตาส่งแกยืนคุยโทรศัพท์อยู่ได้ยินเสียงแบบประมาณว่าโอ้ไม่น่าทำเลยไม่น่าทำเลย
แล้วก็บอกที่อยู่บ้านว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงแล้วก็วางสายไป
สักพักก็มีรถตำรวจกับรถกู้ภัยเนี่ยเข้ามาถึงที่บ้านถึงรู้ว่าเอ้ามีการยิงกันตาย
คนตายเนี่ยเพื่อนบ้านบอกว่ารู้ว่าชื่อแดง เพิ่งเห็นมาอยู่บ้านตาส่งได้หนึ่งสัปดาห์
อันนี้เพื่อนบ้านบอกนะ เพื่อนบ้านยังรู้จักชื่อเลยอะ ใช่
ตาส่งบอกไม่รู้จักชื่อเรียกน้องน้องมาอยู่เดือนกว่าอันนี้ตาส่งบอก
แล้วมาอยู่สัปดาห์นึงเนี่ยเพื่อนบ้านบอกว่าผู้หญิงคนนี้ทุกเย็น
เธอจะแต่งตัวสวยเพราะเธอหน้าตาดีแล้วขี่จักรยานออกขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้านตาส่ง
ไปซื้อกับข้าวที่ตลาด ซึ่ง ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไงอยู่ที่ไหน
รู้แค่ว่ากิจวัตรประจำวันของเธอเนี่ยจะเป็นประมาณอย่างนี้
แต่ตาส่งบอกว่าไม่เคยหาข้าวหาปลาให้กินเลย
บอกอะไรเนี่ยข้าวปลาไม่หาให้กินเลยเหรอ
แต่เพื่อนบ้านบอกเอ๊ะเห็นเขาก็ไปหาซื้อกับข้าวอะไรที่ตลาดตลอด

เคยได้ยินเสียงทะเลาะอะไรอย่างนี้ไหมคะ
มันก็มีบ้างนะธรรมดาปกติของครอบครัวเขา
เห็นว่าคุณตาเนี่ยก็มีภรรยามาแล้วหลายคนหลัง
ตอนแรกแม่ของลูกเนี่ยเสียชีวิต อืม ใช่

แต่ก็คือคนนี้ก็คือคนล่าสุด

อาทิตย์เดียว อืม ใช่ใช่

ก็มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ผมก็มันก็รู้สึกแย่นะครับ

คนเพื่อนบ้านเรือนเคียงมาเราอยู่ตรงนี้มามันสงบสงบ

ได้ยินเสียงเขาว่าไม่น่าทำเลย

ผมเลยก็เลยว่าเออชะโงกหน้าไปดู

ได้ยินข่าวว่าแกยิงแฟนเขาตาย

เมื่อช่วงเย็นก็มีหลานสาวกับลูกสาวของตาส่งไปเยี่ยมที่โรงพักนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ยังไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับ
ปมสาเหตุตำรวจบอกว่าให้น้ำหนักไปเรื่องหึงหวงนะฮะ
เพราะว่าผู้ตายเป็นหญิงสาวหน้าตาดีนะครับ
แล้วก็จะแต่งตัวสวยนะไปซื้อของตอนเย็นนะไปซื้อกับข้าวนั่นแหละ
เพราะฉะนั้นก็จะไม่ใช่เรื่องไม่ทำกับข้าวตามที่ตาส่งบอกหรือเปล่า

ตอนนี้กำลังสืบสวนเบื้องต้นก่อนว่าผู้ตายคือใคร
เพราะตอนนี้ไม่พบพวกบัตรประจำตัวเอกสงค์เอกสารอะไรพวกนี้ยังหาไม่เจอเลย

เพราะว่าข้อมูลจากตัวคุณตาเองมันก็แปลกมากจริงค่ะ
การจะให้ใครมาอยู่ที่บ้านคุณจะไม่รู้เลยเหรอว่าเขาชื่ออะไร
คุณจะไม่รู้เลยเหรอว่าเขาเป็นใครมาจากไหน
แกบอกแกสงสารเห็นอยู่คนเดียวมีคนแนะนำให้รู้จักกันก็เลยชวนมาอยู่บ้าน
ตำรวจก็เลยยังไม่ปักใจเชื่อ